บางทีพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ย

ลูกไม่ได้ไปโรงเรียนแต่เราก็ต้องไปทำงาน

แล้วมันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่เป็นอุบัติเหตุได้แบบนี้ค่ะ
ตอนแรกก็สนุกดีนะ นั่งอยู่ดี
ม้วนหน้าเลยคุณ
เดี๋ยวนะน้องใบตองสังเกตให้ดี

หัวปักดินลงไปอย่างนี้คือเขาชูนิ้วขึ้นมาไง

นั่นไง พ่อบอกแล้วว่าให้กอดดี

นิ้วให้กล้องเท่านั้นแหละหงายท้องม้วนลงไปเลย
งานนี้คุณพ่อก็คว้าไว้ไม่ทันเหมือนกันหน้าขมัมลงไป
เงยหน้าขึ้นมาจากโครนก็ร้องไห้แงแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
แต่น้องก็ต้องบอกว่าน้องไม่ได้เป็นอะไรมากนะจ๊ะ

ฝากนะคะผู้ปกครองนะคะคุณพ่อคุณแม่ระมัดระวังกันด้วยนะ
คืออุบัติเหตุแบบนี้มันอาจจะเป็นเรื่องตลก
แต่จริงแล้วถ้ามันเกิดร้ายแรงกว่านี้มันอาจจะไม่ตลกก็ได้นะ
เพราะว่าเราก็ไม่ควรเอาเด็กไปนั่งไว้แบบนี้นะ
ตอนที่เราทำงานหรือว่าใช้เครื่องจักรอะไรต่าง

อันตรายค่ะบางทีมันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน

เห็นใจคุณพ่อคุณแม่พาน้องไปอาบน้ำก่อนเนอะ